เราไปย้อนรำลึกถึงบรรยากาศสงครามโลกครั้งที่
เขามีบรรยากาศแบบอุ้ยน่ากลัว น่ากลัว
ระทึกไปดู นี่นี่นี่นี่ โอ้โห บรรยากาศนะครับ ไป ไปเลย เป็นไงคะจำลองมาแบบเรียกว่า
นี่คืองานย้อนรอยสงครามโลกครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ
จัดกันอย่างยิ่งใหญ่เลยที่บริเวณวัดแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะ
งานนี้ผู้ร่วมงานก็ต้องแต่งกายตามยุคตามสมัยนั้นมา
มีผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีมาเป็นประธานด้วยนะ
ก็คือคุณบัณฑิตเทวีธิวารักษ์นั่นเองค่ะ
งานนี้ดูสิคะแต่ละคนจัดเต็มแล้วก็ยังมีการประกงประกวด
นางงนางงามกันมาเต็มด้วยนะคะ
สำหรับกิจกรรมบนเวทีค่ะก็มีการแสดงแสงสีเสียง

หมายถึงระเบิดที่ใช้ในการแสดง

สมัยที่ญี่ปุ่นเข้ามาใช้พื้นที่
ของชาวบ้านอำเภอแก่งคอย

จากนั้นก็มีทหารกลุ่มพันธมิตร

ทำให้ชาวแก่งคอยแล้วก็ทหารญี่ปุ่นเสียชีวิต

นี่ไงพอระเบิดลงตู้ม

ฉันจะไปคอยเธออยู่ที่ทางช้างน้อย

ก็ใครอยากจะไปสัมผัสบรรยากาศแบบนี้
ย้อนรำลึกถึงสมัยสงครามโลกครั้งที่๒

จนถึงวันที่สองเมษายนเป็นวันสุดท้ายนะคะ

เขาเริ่มช่วงเย็นสิบแปดนาฬิกานะคะ

ให้เข้ากับบรรยากาศก็จะแบบได้ถ่ายรูปด้วย
วันที่สี่นะไม่ใช่วันที่สองนะจัดงาน
วันนี้ใช่ไหมวันที่สี่เมษา

วันนี้วันที่สี่แล้ววันที่สี่เมษาแล้วคุณนิวนาว
เออพาผมงง
วันนี้สิเอาวันนี้วันสุดท้ายนะอยู่แถวนั้นก็ไปดูกันได้นะคะ

อาจจะได้เรียนรู้ของประวัติศาสตร์นะครับ

เรียกว่างานแบบนี้ไปแล้วก็สนุกแถม